อยากเจอไหมให้สามีรักสามีหลงอยากเจอแบบนี้ไหม?

พาคุณผู้ชมไปดูคลิปของพระสงฆ์สองคลิปด้วยกัน

ในคลิปนี้คือใส่ถุงมือเหรอคะ?
นี่คือถุงมือสีดำ
แต่มันก็ยังไงอยู่ให้คุณผู้ชมตัดสินเอาละกัน
คือพระสงฆ์รูปนี้กำลังทำพิธีให้กับผู้หญิง
ก็นั่งอยู่นุ่งกระโจมอกอยู่
ท่องคาถาภาษาแปลกหูแล้วก็ฟังไม่ออกเหมือนกันคุณผู้ชม
ซึ่งคาดว่าเป็นการทำเสน่ห์ครับ
เขาบอกว่าเป็นการทำเสน่ห์เพื่อให้สามีรักสามีหลงนะฮะก็อยู่ใน
ห้องเนี่ยต่อหน้าพระพุทธรูปเลยดูสิฮะ

จับข้างหลังจับมือกันแบบนี้

คือระหว่างทำพิธีเนี่ยพระรูปดังกล่าวจะสวมถุงมือที่คุณผู้ชมเห็นนะ

ผู้หญิงก็นั่งกระโจมอกพนมมือไปพร้อมกับสวดมนต์ไปด้วย
บางช่วงรูปผมก็มี
แล้วก็ฉีดสเปรย์ไปตามศีรษะร่างกาย
ผู้หญิงแล้วก็เอามือลูบไปแบบนี้
นี่ฮะก็ต่ำลงมาถึงช่วงด้านหลังหน่อย

ชาวเน็ตก็โอ้โหไปแสดงความคิดเห็นเยอะนะ

เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า

อาจจะผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่าไม่ทราบ

หากอยากจะให้สามีรักสามีหลงเอง

อย่างที่คุณปุ้ยบอกเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำดีดีกว่าไหม
มันจะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ดีกว่าเช่นเอาใจสามีทำกับข้าวให้ทาน
ดูแลบ้านปัดกวาดเช็ดถูให้มันสะอาดเรียบร้อย
อันนี้น่าจะมัดใจผู้ชายมัดใจสามีได้มากกว่า
แต่ถ้าทำพิธีแล้วกลับไปแล้วทำแบบนิสัยไม่ค่อยดีน่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสามีจะยังไง
อันนี้ก็ฟังไว้คนในโซเชียลเขาบอกกันแบบนี้นะฮะก็น่าจะจริงนะฮะ
มีอีกหนึ่งคลิปให้คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปกันก่อน
คลิปนี้ครับ นี่ดูก่อนนะฮะ

โดยพระสงฆ์รูปนี้เขานั่งบริกรรมคาถาอยู่นะฮะนานเหมือนกันแต่ไม่ได้ผลคุณผู้ชม
แล้วผีที่อยู่ในร่างของผู้หญิงสูงวัยคนนี้บอกว่ามาจากเขมร
ไล่ก็ไม่ไปหรอกเออก็ฟังไม่ได้ฟังภาษาไทยไม่ออก
เป็นผีเขมรไล่ไม่ไปพระก็เลยลุกขึ้น
เขาเรียกว่าหยิบสิ่งของบางอย่างขึ้นมา
เมื่อพระนำสิ่งของนี้ยกขึ้นไป
ในร่างของผู้หญิงก็ออกไปเลย
กลัวของกลัวของมากกว่ากลัวคาถาที่เป็นบทสวดภาษาภาษาไทยภาษาบาลีแบบนี้นะฮะ

ทำที่กูอะ มึงผู้หญิง
ผู้ชาย
กูสั่งมาเขาสั่งกูมา หัวหน้าว่าลงกูสั่งกูมา กับไอ้เจริญสตินะครับเตะ ไปเอามานี่กลับมานี่กลับมานี่นั่งตรงนี้ ที่ไปไหม ที่ไปไหม นี่นี่ตีเนี่ยหันมาทางนี้ไหมฟันนะ ที่ขาดนะกูยังไงพูดดีๆ เดี๋ยวกูคิดก่อน เออเออเออ กูจะไปกูจะไปกูจะไป เขาสั่งกูให้กูอย่างนี้ นั่งตรงนี้

ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเอาใช้วิจารณญาณในการชมแล้วกัน
บอกเป็นผีเขมรนะแต่พูดภาษาไทยด้วยนะฮะ
เขมรก็พนมมือบอกพระทันทีว่า
ไปแล้วนะฮะก็เป็นอีกเรื่องที่มีการแชร์กันไป
ชาวเน็ตก็ไปวิภาควิจารณ์กันว่า
เป็นกิจของสงฆ์หรือเปล่าทำแบบนี้นะ

ชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าเป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน

ถ้าไม่ได้หลอกลวงต้มตุ๋นอะไรก็ไม่น่าผิดนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

แต่คือตามชุมชนตามต่างจังหวัดเขาก็เชื่อเรื่องแบบนี้ไง